หลายคนเตรียมติดตามบรรยากาศของการเกณฑ์ทหารกันนะครับ
ก็โอ้โหจับใบดำใบแดง
ตอนนี้ต้องไปดูบรรยากาศนี่นะครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณไม้พี่รัฐเดินทางมาคัดเลือก
ทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่หน่วยตรวจคัดเลือกโรงเรียนวัดตลิ่งชัน

เจ้าตัวหมดสิทธิ์ในการผ่อนผันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะครับ
จากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราฮะ
นักร้องนักแสดงชื่อดังไม้พิรัตน์นิธิไพศาลกุล
เดินทางมาพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัว

เข้ากองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนวัดตลิ่งชัน
ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
โดยทันทีที่มาถึงมีการพูดคุยทักทายกับสื่อมวลชนเล็กน้อย
แต่เขายังไม่ได้ให้คำตอบค่ะว่าในวันนี้
เจ้าตัวซึ่งหมดสิทธิ์ในการผ่อนผันแล้ว
จะเลือกจับใบดำใบแดงหรือสมัครเข้ารับใช้ชาติค่ะ
ขณะนี้นะคะนักแสดงชื่อดังวัย ยี่สิบหก ปี
อยู่ระหว่างจุดเรียกชื่อเพื่อยื่นเอกสารและรายงานตัว
จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจโรค วัดขนาดร่างกาย
จึงจะเข้าสู่กระบวนการแยกจำพวกว่าพร้อม
สำหรับเข้ารับราชการทหารหรือไม่ค่ะ
โดยขั้นตอนสุดท้ายจะเข้าสู่การรายงานตัวกับ
คณะตรวจเลือกคณะที่แปดกรุงเทพมหานคร
โดยขณะนี้นะคะไม้พีรัตน์ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนค่ะ
แต่จากการสังเกตนะคะเจ้าตัวมีสีหน้าที่ยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส
โดยเมื่อปีที่แล้วเป็นการยื่นผ่อนผันครั้งที่
ซึ่งถือเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม้พีรัตน์ให้เหตุผลว่า
ติดภารกิจการทำงานในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ
ซึ่งในวันนี้เจ้าตัวหมดสิทธิ์ในการผ่อนผัน
ต้องรอลุ้นจับใบดำใบแดง หรือสมัครเข้ารับใช้ชาติเท่านั้นนะคะ
แต่ทั้งนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตของสื่อมวลชนเหมือนกันค่ะ
ว่าก่อนหน้านี้ไม้พีรัตน์มีโรคประจำตัวคือโรคหอบหืด
ซึ่งหากมีการตรวจสุขภาพและส่งเอกสารตามระเบียบขั้นตอน
ก็อาจเป็นเหตุผลในการรอดการเกณฑ์ทหารในครั้งนี้
คุณผู้ชมคะซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นใดค่ะ
โดยไม้พิรัตน์นั้นยังคงรอเพื่อที่จะส่งเอกสารในการรายงานตัวนะคะ

จะมีการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง

ชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากโรงเรียนวัดตลิ่งชันค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นตอนของการวัดขนาดร่างกายต้องรอนิดนึงนะครับ
แล้วก็เรื่องของการจับใบดำใบแดงต้องรอซะหน่อยนะฮะ